เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกับเล่าเส้นเป็นเรื่อง
หลังจากที่เราได้ไปบุกครัวดูความพิเศษของน้ำซุป
หนึ่งในหัวใจหลักของเมนูเฝอกันมาแล้วนะคะ
ก็ถึงเวลามาทำความรู้จักกับเมนูเฝอของที่นี่กันบ้าง
เอ๊ะแต่จะว่าไปอีกจานนึงนี่มันอะไรอะ
เอาเป็นว่าแบบคุณน็อตแอบสั่งอะไรมาเพิ่มไหมคะบอกหน่อยสิ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะรับประทานเฝอ แบบแห้งและเฝอแบบน้ำ
ครับผม เฝอหมูยอทั้งคู่นะครับผมพูดถึงหมูยอสักหน่อยเชฟ
ครับหมูยอนี่ใช้วิธีการคัดเลือกเลือกสรรอย่างไรครับ อันนี้เราสั่งจากหนองคาย
แล้วก็ถ้าเปลี่ยนปั๊บแขกที่ทานที่นี่จะรู้ทันทีเลยว่าไม่ใช่

อะโอเคมาถึงขั้นตอนการรับประทานเฝอ

แต่ถ้าชอบรสชาติที่มีรสจัดจ้านตามสไตล์ของตัวเองก็มี
มีน้ำปลา มีน้ำพริกเผาที่ผสมกับน้ำมันหอมเจียวของเราให้ทำขึ้นมาเองนะฮะ

แล้วก็น้ำตาลส่วนเป็นนี้เป็นเครื่อง ผักเฝอที่ทานเพื่อกับคู่กับอันนี้ครับ

เวียดนามจริงๆนะทานไม่มีอะไรเลยฮะมีแค่นี้กับผักแค่นั้นเองนะฮะ
อันนี้หอมมากเลยขอดมอย่างเดียว
หอมจริงแต่ว่าอยากจะทานแบบว่าโดยไม่ต้องปรุงอะไรเลยดีกว่า
รสชาติดั้งเดิมเลยดีกว่านะครับผมอะเดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนละกัน
น้ำซุปมันหอมหวานอยู่แล้วในตัวนะจริงแทบไม่ต้องปรุงเลย
ถ้าคุณชอบกินรสชาติแบบออริจินัลเนี่ยก็อย่างนี้จะดีที่สุด

เส้นก็เหนียวนุ่มกำลังดีนะถ้าเราลวกไม่นาน

เราต้องการเสน่ห์ของเส้นจันทร์อยู่ที่ความเหนียวนุ่มนี่แหละ.

น้ำซุปเนี่ยพอทานทานไปครั้งมันเริ่มมีกลิ่นทะเลแล้ว

มันเริ่มมีกลิ่นกุ้งแห้งอะไรที่ที่เชฟใส่ลงไป

ปลาหมึกใช่ไหม ด้วยครับมันมีกลิ่นมันมีความหอมขึ้นมาต่างหาก

ไม่แปลกใจนะครับว่าเป็นเมนูเมนูยอดนิยมนะฮะ

เขาจะมีเหมือนเอ็นเอ็นอะ เป็นหนังหมูข้างในนะฮะ เป็นหนังหมูข้างในส่วน

อันนี้ยิ่งกินยิ่งได้ค้นหารสชาติของมันเพิ่มเติมขึ้นมามากเรื่อยนะครับ
เดี๋ยวลองแบบแห้งแล้วกันครับผมไม่เคยกินเฝอแห้งเลย
ตามพื้นที่ของคนไทยบางทีอยากกินเฝอแห้งบ้าง
ก็เลย รังสรรค์เมนูเป็นถั่วแห้งบ้างให้แขกได้รับทานมีความ ปลีกย่อยออกมาอีกหนึ่ง

เราใช้ทำน้ำจิ้มไก่ขึ้นมาของเราเอง
ทำแล้วก็ใส่ศรีราชาปรุงรสต่างเข้าไปครับ

Original ของเวียดนามเนี่ยไม่มีเฝอแห้งไหม?

ไม่ใช่เพียงแค่เฝอแห้งที่เชฟนิกคิดและปรับสูตรขึ้นมาเท่านั้นนะคะ
แต่เฝอในเวียดนามเองก็มีวิวัฒนาการเหมือนกัน
หากย้อนกลับไปในอดีตสนธิสัญญาเจนีวาในปี
ได้กำหนดให้มีการแบ่งประเทศเวียดนามออกเป็นสองส่วนชั่วคราวค่ะ
ทำให้มีชาวเวียดนามหลายแสนคนได้อบพยพจากเหนือลงสู่ภาคใต้
และชาวเวียดนามเหนือนะคะที่อพยพลงมานั้น
ก็ได้แนะนำเมนูเฝอให้กับชาวเวียดนามใต้ได้รู้จัก
ได้มีการดัดแปลงและเพิ่มเติมวัตถุดิบบางอย่างลงไปในเมนูเฟ้อ
เพื่อให้เข้ากับท้องถิ่นด้วยอย่างเช่น
ถั่วงอกใบโหระพาผักหอมและสมุนไพรอื่นๆค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็เพราะว่าทางภาคใต้ของเวียดนามเนี่ย
มีความอุดมสมบูรณ์เรื่องของพืชผักมากกว่าภาคเหนือค่ะ
และนี่จึงทำให้เป็นอีกหนึ่งความแตกต่าง
ระหว่างเฝอทางภาคเหนือและภาคใต้ของเวียดนามนั่นเองจ้า
ลองดูนะฮะ

แล้วมันก็หอมแล้วมันเหนียวนุ่มนะ
แล้วก็รวมกับหมูยอที่คุณภาพดีอยู่แล้ว
แต่อันนี้ถ้าเกิดชาวเวียดนามมาทานเนี่ยเขาทานกันเป็นไหมอะ
โดย original ของคนเวียดนามจะกินแบบอย่างนี้นะ

อยู่กับอาหารเวียดนามมายี่สิบกว่าปีแล้ว ครับ

เริ่มต้นตั้งแต่แรกก็คือทำอาหารเวียดนามมาตั้งแต่แรกเลยครับ เคยทำอาหารอันอื่นไหม ครับผม มีด้วยผมก็บางครั้งต้องเรียนรู้เพิ่มอาหารไทยก็ทำบ้าง
ผ่านพอเย็นก็ต้องเรียนรู้เพิ่มประสบการณ์ตัวเองนิดหน่อย การที่เราได้ไปเรียนหรือศึกษาที่ต่างประเทศที่ทางโรง
แรมส่งไปเนี่ยเขาสอนอะไรเราบ้าง ผม
ว่ามันสามารถทำให้เรารู้ถึงว่าการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์หน้าตาให้กับอาหารสองให้ให้เข้ากับพื้นที่คนรับประ

ไปเมืองนอกก็คือไปเปิดเวียดนามเหมือนกันครับผม
ครั้งแรกไปที่โรงแรมส่งไปที่ญี่ปุ่น ครับ
เปิดแล้วมีห้องอาหารเวียดนามที่นู่นชื่อเทนดงเหมือนกันนะ

หลังจากนั้นผมก็ออกไปทำงานเรือ

ร่วมกับคนเวียดนามที่ทำกับคนเวียดนามที่นั่นเลยครับ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมทานอาหารเวียดนามแค่ไหน
ได้รับการ ยอมรับอยู่ในในพอสมควรนะครับ

ส่วนซุปเขาก็มีความรู้สึกเหมือนเขาทานราแมงประมาณนั้นครับเปิด

ที่เราเอาฝีมือเชฟคนไทยไปทำกับคนเวียดนามเนี่ย
เขาพูดถึง จากจากการที่ผมร่วมทำงานกับคนเวียดนาม
ผมว่าคนเวียดนามทานอาหารรสชาติจืดฮะ
จืดกว่านี้เหรอ ใช่ฮะบางเบาอย่างเงี้ย
ทีนี้มามาที่เมืองไทยมาที่นี่อะ
เราค่อนข้างปรับรสชาติให้มันเข้มให้ถูกปากคนไทย
แล้วไปที่นู่นเขาก็ชื่นชมเราสิทั้งนั้นอะ

จากเมนูเส้นที่มีอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
ทางร้านก็ยังมีเมนูเส้นอื่นมากมายเลย มีอีกครับผม

วันนี้ขอนำเสนอเป็นเฝอเนื้อก็เป็นยอดนิยมของที่นี่เหมือนกัน

สองก็เป็นปากหม้ออันนี้เป็นตัวเสริมให้ทานดูเป็นพิเศษ
ครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นอ่าเส้นเส้นจันทร์ผัดกับน้ำมันกุ้งฮะ

อีกตัวก็เป็นบ้านหอยบ้านหอยตัวนี้ที่เป็น
ของเราทำเป็นพิเศษนะบ้านหอยเป็นหมูย่างบ้านหอยเป็นเส้นหมี่

ตรงนี้เมนูที่พูดทั้งหมดนี่มีอะไรบ้างเอ่ย

อันนี้เป็นเส้นจันทร์ผัดกับ ผัดอ่ามันกุ้งฮะ

อ๋ออยู่ในเส้นจันทร์อยู่แล้วอ๋ออยู่ในเส้นจันทร์แล้วอ๋ออยู่ในเส้นจันทร์อยู่แล้ว

นี่นะฮะอยู่ในนี้แล้วนะฮะอืมอันนู้นฮะอันนู้นอะไรครับ
นั้นตัวเสริมที่เราเสริมให้ทานเป็นเป็นตัวเมนูพิเศษ

มันเป็นเส้นอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเรามาห่อเป็นเส้นใหญ่ขึ้นมาเพื่อจะเป็นหมูกับกุ้งฮะ
ครับผม อีกตัวเป็นเส้นบ้านหอยเนี่ยที่เราบอกว่าทำมันพิเศษสักหน่อยไม่เหมือนที่อื่น
เส้นเล็กของเราเราจะมาลวกน้ำแล้วก็ทิ้งให้มันสะเด็ดนะฮะ
พอเสด็จปั๊บเราก็เอาแป้งมันมาคลุกมัน
ให้มันแห้งแห้งเสร็จปั๊บก็เอาไปนึ่งจึงจะมาเสิร์ฟพร้อมกับอันนี้ได้

มันจะมีความเหนียวนุ่มอยู่ในตัวของมันเองโดยรสชาตินะ

เมนูทั้งหมดนี่ได้ยินว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย

เดือนสิงหาก็คือวันนี้ก็ถึงสิ้นเดือนนี้ก็มาได้เลย
โมชั่นนี้เป็นยังไงราคาพิเศษหรืออะไรยังไง
ราคาผมว่าไม่แพงมากกว่าที่อื่นข้อหานี้
พอทานได้อย่างสบายๆราคาคุ้ม

ก็ลองกันมาดูนะครับที่ดุสิทธานีตรงศรีลมแห่งนี้นะฮะ

การเดินทางค้นหาเมนูเส้นอนาชาติในย่านสีลมทำให้เราได้พบกับเรื่องราวและความอร่อยของเส้นหลากหลายสัญชาติ และยังได้รู้ถึงเคล็ดลับความอร่อยของแต่ละเมนูที่แตกต่างกันไปค่ะ
และในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้หากคุณผู้ชมยังไม่มี plan ไปไหน ลองแวะมาที่ย่านสีลมแห่งนี้ดูนะคะ รับรองว่าคุณจะได้พบกับเรื่องราวความอร่อยจากอาหารโดยเฉพาะเมนูเส้นหลากหลายสัญชาติอย่างแน่นอน
นอนค่ะ